ไปดูเหตุฆ่ากันตายเกิดขึ้นในท้องที่สพบ้านบึงจังหวัดชนบุรีนะคะคุณผู้ชม
คือเป็นเหตุการณ์ที่ มีกลุ่มหนึ่งเขาไปนั่งดื่มเหล้ากัน
พอเสร็จปุ๊บเนี่ยค่ะคนร้ายซึ่งก็เป็นคนที่ไปนั่งดื่มเหล้ากันนั่นแหละค่ะ
โชครถยนต์นะคะตีเข้าไปที่ผู้ตายตำรวจสามารถตามจับกลุ่มตัวได้แล้วนะคะ
ตำรวจถามไปตีเขาตายทำไมคนร้ายอ้างบอกว่าผู้ตายเนี่ย
ไปมอมเหล้าแฟนเพื่อนมอมเหล้าแฟนเพื่อนเสร็จปุ๊บข่มขืน
แฟนเพื่อนเนี่ยอายุสิบสี่ปีเท่านั้นค่ะตำรวจสพบ้านบึงนะคะ
พร้อมเจ้าหน้าที่หน่วยกู้ภัยบ้านบึงไปตรวจสอบที่เกิดเหตุ
หลังรับแจ้งว่ามีผู้เสียชีวิตภายในห้องพักที่เปิดเป็นอู่ซ่อมรถ
ชื่อว่าอู่ช่างปุ๊กตั้งอยู่ริมถนนสายบ้านบึงแกลงค่ะ
พอไปถึงไปพบศพนายวัชรินรังสิริอายุยี่สิบสองปี
เป็นชาวจังหวัดขอนแก่นแล้วนายวัชรินเนี่ยเป็นผู้ตายนะ
เป็นลูกน้องของช่างในอู่สภาพศพเนี่ยคือนอนตะแคงขวาไม่สวมเสื้อ
ใส่กางเกงขาสั้นสีน้ำตาลตรวจสอบด้านหลังมีรอยฟกช้ำสองรอย
ใกล้กันมีขวดสุราอยู่ที่ห้องด้วย
แล้วไปพบโชครถยนต์สีขาวอะค่ะอยู่ที่หน้าห้อง ภายในห้องเนี่ย
ไม่พบร่องรอยการต่อสู้ ทีนี้ไปพูดคุยกับ นายวัฒนาสินชัยยา
อายุสิบหกปีที่พักอาศัยอยู่ด้วยกันเล่าบอกว่าก่อนเกิดเหตุผู้ตายเนี่ย
ชักชวนเพื่อนมาดื่มสุรากันสี่คน แล้วก็มีปากเสียงกัน
หลังจากนั้นก็แยกย้ายกลับออกไปสักประมาณตีหนึ่งเศษ
พอเช้าขึ้นมามาพบว่านายวัชรินเนี่ยนอนตายอยู่บนที่นอนแล้วนะคะ
กระทั่งช่วงบ่ายของวันที่สองธันวาคมตำรวจเนี่ย
สามารถตามไปติดตามจับกลุ่มกลุ่มเพื่อนที่นั่งดื่มสุรามาสอบสวนทั้งหมด
ทั้งสองคนสารภาพบอกว่าใช้โชครถยนต์ตีผู้เสียชีวิตจริง
ตีที่หลังสามที คือไม่ได้ตั้งใจ จะฆ่าจะแกล้งกัน
ไม่ได้ตั้งใจจะเอาให้ตายถึงขั้นแก่ชีวิต

เขาบอกว่าที่ตีไปเนี่ยไม่คิดว่าผู้ตายจะเสียชีวิตนะคะ คุยกันดีครับ
ที่หลังสามทีแล้วอีกคนล่ะครับอีกคนใช้ไม้ตีครับ

ทีนี้นักข่าวไปพูดคุยกับพี่ชายของผู้ตายค่ะคุณผู้ชม
หลังจากนั้นเนี่ยนะคะก็พูดคุยกับคุณเต้เป็นพี่ชายของผู้ตาย
คุณเต้บอกว่าตอนนี้กำลังนำศพของน้องชาย
บำเพ็ญกุศลที่บ้านเกิดที่จังหวัดขอนแก่น
เขาบอกว่าเขาไม่เชื่อนะว่าน้องชายก็คือ
นายวัชรินผู้ตายเนี่ย จะเป็นคนก่อเหตุไปมอมเหล้า
แล้วข่มขืนแฟนของเพื่อนผู้ก่อเหตุ
เพราะน้องชายไม่เคยมีพฤติกรรมดังกล่าว
น้องชายเสียชีวิตไปแล้วไม่มีโอกาสพูด
เพราะฉะนั้น ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไม
อีกฝ่ายต้องทำรุนแรงถึงขั้นเอากันถึงเสียชีวิตกันเลยทีเดียว
หากน้องเขาทำผิดจริงเนี่ยทำไมไม่ไปแจ้งความดำเนินคดีตามกฎหมาย
ทีนี้ความคืบหน้าเรื่องของคดีความนะคะ
คุณผู้ชมพันธ์ตำรวจเอกทวีกุฎแถลง

เบื้องต้นผู้ต้องหาสารภาพว่าก่อเหตุจริง
แต่ไม่มีเจตนาให้ถึงแก่ชีวิต
การถามชื่อจริง แต่นายเต้ปฏิเสธ จึงตัดสินใจลงมือทำร้ายร่างกาย โดยตำรวจแจ้งข้อหานายอาทิตย์กับนายอุทัยในข้อหา
ร่วมกันทำร้ายร่างกายผู้อื่นเป็นเหตุให้เสียชีวิต ขณะกลุ่ม
เพื่อนที่ไปด้วยกันทั้งหมดสี่คนเนี่ยตอนนี้ตำรวจอยู่ระหว่าง
สอบปากคำนะคะว่ามีส่วนเกี่ยวข้องกับการก่อเหตุหรือไม่
อย่างไรส่วนเด็กหญิงอายุสิบสี่ปีที่ถูกที่ถูกอ้างบอก
ว่าเป็นเหยื่อ ตอนนี้ อยู่ระหว่างไปตรวจร่างกายอยู่นะคะ
เดี๋ยวต้องรอผลการตรวจสอบร่างกายค่ะ